ร้องได้ให้ล้าน

สาวเมืองน้ำตาล
ฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน
จากใจน้อง
ขอถามสักคำ

ทุ่งกระจกทองไง
ทำไมมันมีความรู้สึกว่าเพลง นานเหลือเกิน นานมาก ก่อนอื่นขอเก้าอี้ก่อนนะคะ อะ
นั่งให้สบายนะคะโอเค เรียบร้อยค่ะผ่านไปแล้วยาวเหลือเกินนะคะเพลงเมื่อสักครู่
แต่ว่าต้องต้องชื่นชมก่อน ร้องได้ไพเราะน่าฟังแล้วก็ฟังเพลินมาก แล้วก็จะมีเทคนิคการใช้ไมค์ด้วยนะมีช่วงไหนยก
ดีขึ้นค่ะหลังจากคำเฉลยนี้บอกว่า
ร้องได้ถูกครบถ้วนทุกคำค่ะ แม่อยากประกาศเหลือเกินมาเลยครับ
เพลงที่สองครับเพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องขวัญนะครับนักสู้ชีวิตของเรา
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องขวัญร้อง

ต้องล็อกตัวไว้ก่อน กลัวโดน ไปขวางไว้ก่อนเดี๋ยววิ่งไปอีก
ต้องรอจังหวะให้ดี คุณยายร้องไห้ทำไมคะ
ใจขนาด ใจหนัก

ฮ้องได้จะอี้เนอร์
รับเหรอเจ้าสองหมื่นบาท

จากบทเพลงของราชินีลูกทุ่งตลอดกาลนะครับ

ทำไมถึงต้องตั้งใจขนาดนี้
ตั้งใจเพื่อครอบครัวค่ะ
เมื่อก่อนฐานะที่บ้านเป็นยังไงคะคุณแม่

หลังจากป่วยกันทั้งบ้าน
ตอนนั้นตอนที่คุณแม่ยังไม่ล้มป่วย

ก็ยังแข็งแรงยังทำงานได้

ตัวพี่ต้นเองนี่เห็นบอกมาทำงานอยู่กรุงเทพ

คนงานช่างเชื่อมครับ
มาทำงานเกี่ยวกับงานช่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ

แล้วพอกลับไปที่บ้านเกิดอะไรขึ้นกับพี่ต้นคะคุณแม่
วันนั้นหนูใช้เขาไปซื้อของให้
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุทางมอเตอร์ไซค์ล้มอะค่ะ
ตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุนี้กระโหลกเขาร้าว
เลือดคั่งที่สมองอย่างนี้ต้องได้รับการผ่าตัดด่วน
แล้วหมอเขาก็ต้องให้ไปเช็คสมองอยู่

หลังจากที่ผ่าตัดสมองออกมาแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพี่ต้นคะคุณแม่
เขาความจำเสื่อม จำอะไรได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
เช่นว่าเขาจะจำคนหนึ่งเป็นอีกคนนึงอย่างนี้พูดข้างหน้าเป็นข้างหลังอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วหมอเขาก็
ต้องให้ไปเช็คสมองอยู่อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยๆผ่านมาแล้วสามปีพี่ต้นคะ ย้อนไปวันนั้นนะคะ พี่จำเหตุการณ์ได้ไหม? ครับผม
ตอนที่ผมฟื้นขึ้นมาเนี่ยผมจำไม่ได้ครับแล้ว
ผมก็มาสงสัยสงสัยตอนที่ผมออกจากโรงพยาบาลวันนั้นครับ
พี่ต้นสงสัยอะไร สงสัยว่ามาโรงพยาบาลทำไมอย่างเงี้ยครับ
ก็คงได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักเลย
โหดอยู่นะพี่ต้นแล้วทีนี้ ทำงานอะไรได้บ้างคะทุกวันนี้
ส่งสินค้าอะไรพวกนี้ก็พอจะได้อยู่ครับ
หมายความว่าไปขับรถส่งของได้
ไม่ได้ขับรถส่งของครับไปไปกับรถส่งของ
ก็ยังพอมีรายได้ทำงานได้บ้างนิดหน่อย
ขวัญพี่เป๊กถามเรื่องความรู้สึกหน่อยสิคะ
ในความรู้สึกของขวัญ เป็นยังไงบ้างคะ?
หนูก็คิดหนักนะคะว่าทำไมครอบครัวของหนูต้องเป็นแบบนี้ด้วย

ก็บางครั้งหนูก็คิดแล้วหนูก็ร้องไห้คนเดียวอะไรประมาณนี้
ค่ะบ่อยไหมขวัญร้องไห้คนเดียวบ่อยไหม
แต่คิดไปคิดมาเราต้องสู้เพื่อครอบครัวค่ะ
รายได้ของที่บ้านเนี่ย มันมาจากไหนคุณแม่ก็ทำงานไม่ค่อยได้

ถ้าโรงเรียนให้หนูไปรับจ้างร้องเพลงอะไรอย่างนี้ก็ไปค่ะแล้ว
คุณครูเป็นคุณครูทางด้านไหนคะคุณครูศรีเดชคะ
ผมสอนวิชาวิทยาศาสตร์น้องขวัญครับ
วันนั้นเขาก็มาปรึกษาว่าอยากจะมาร้องเพลงครับ
บอกให้ผมช่วยอัดคลิปให้ไปส่งให้ทางรายการหน่อยครับ
พอนัดจริงเขาก็ไม่กล้าเขากลัวกลัวมาก
จิตใจของอาจารย์เนี่ยคือมีความเป็นบวกความอบอ้อมอารีอยู่แล้ว
กว่าเขารักคุณครูเหมือนคุณพ่อแน่เลย
ก็เขาขอเรียกพ่อครับ
ทำไมถึงต้องเรียกคุณครูศรีเดชว่าพ่อคะขวัญ
คือเขามีความเมตตาต่อหนูมากค่ะ
เวลาหนูทำอะไรที่ ไม่ดีหรือทำผิดพลาดเขาก็คอยเตือนค่ะ

ส่วนคุณครูนัสพร
คุณครูสอนวิชาอะไรคะสนิทกันยังไงคะคุณครู
วิชาศิลปะค่ะสอนนาฏศิลป์และก็ขับร้องดนตรีค่ะ
นี่แสดงว่าคุณครูนัสพรเป็นสายบังคับบัญชาโดยตรงในการติว
ที่จะมาในรายการของเราเพื่อคว้าเงินให้ได้มากที่สุดนี่แหละ
ขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ

นอกจากเทรนด์ให้แล้วก็ยังมีความเมตตาด้วยนะคะ

เป๊กอยากให้ขวัญบอกอะไรก็ได้กับคุณครู

ขอบคุณคุณครูนะคะ
ที่คอยให้ กำลังใจหนูมา
คอยให้ความเมตตาหนูมาตลอดค่ะ
หนูจะทำให้ดีที่สุดค่ะ
หนูจะตั้งใจเฮียนบ่ทำให้ครูผิดหวังค่ะ

แล้วค่ะคุณป่าเพลงที่สามแล้วนะฮะ สี่หมื่น

เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
ตัวช่วยแหมข่าวดีทีเดียวยังไม่ได้ใช้เลยนะ

เรามาฟังเพลงที่สามที่มีมูลค่าสี่หมื่นบาทกันก่อนดีกว่า
พร้อมอินโทรมาเลยครับ

ขวัญเองเขาก็ฟังชิวเลยนะคะ
แต่ว่ามองไปที่คุณครูนัสพรนะคะ
เพลงนี้ประมาณว่าเข้าเป้าใช่ไหมคะคุณ

เป็นจะได้พ่องเจ้าเพลงนี้นะเจ้า

แสดงว่าต้องร้องได้แน่ใช่ไหมครับน้องขวัญ

กฎิกาก็ต้องถามกันนะครับ
ว่าจะสู้หรือหยุดแล้วก็ตัวช่วยว่าจะใช้หรือไม่ใช้

จะสู้หรือจะหยุดครับ

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขัน
ในเพลงนี้ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถ้าไม่ใช้จงตั้งมั่นในสมาธิให้ดี
ทบทวนทุกคำให้คล่อง
เมื่อพร้อมแล้วให้ก้าวลงมาค่ะ

ต้องร้องให้ถูกต้องจนกว่าเพลงจะจบ

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

เพลงที่สามเพลง มาครับ
สู้ค่ะ
แฟนของใครโทร
ปาดน้ำตา
ไว้ที่แก้มของฉัน
เขาโทรมาร้องรำ
บอกว่าคนของฉันนั้นมีเขาเป็นเจ้าของ
เป็นแฟนของเธอใช่ไหม
หรือเป็นใครถึงโทรมาเรียกมาร้อง
ถ้าหัวใจมีเจ้าของ
บอกตรงสักคำได้ไหมไม่ต้องหลอกกัน
สิ่งที่ฉันนั้นทำพลาดไป
สิ่งที่ใจรู้ไม่เท่าทัน
บอกเขาให้ทีว่าฉันก็ยังเสียใจ
อยากเป็นคนรักไม่ได้อยากเป็นชู้
ถ้าฉันรู้

จะรักเธอไหม
ความผิดของฉันคือไม่รู้และไม่ตั้งใจ
ไม่คิดโทษใคร
นอกจากใจฉันเอง
ที่ไม่รักดี
ขอให้เราเลิกกัน
ขอให้มันสิ้นสุด
เพียงแค่นี้
ช่วยโทรบอกเขาให้ที

อยากรักไม่อยากเป็นชู้
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต